ถึงเรื่องของทรงผมตอนเด็กเราผมเท่าติ่งหูใช่ไหม

อ่า และก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนตลอดเวลา
ว่าเด็กผู้หญิงควรจะไว้ผมยาวได้
หรือว่าการที่มีทรงผมต่างมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
ผู้ชายขอแบบลองทรงยาวได้ไหม เออได้ไหม
ล่าสุดเรื่องนี้หลังจากที่ร้องเรียนกันมาเป็นสิบปี
เผยแพร่ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการไว้ทรงผมนี่แหละ
สรุปแล้วตอนนี้นะทุกโรงเรียนนักเรียนไว้ผมยาวได้

คือผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายนี่ก็คือไว้ในทรงที่เหมาะสม
อาจจะไม่ใช่แบบยาวเป็นผู้หญิงไม่ใช่นะ
แต่คือให้ไว้ในทรงที่เหมาะสมปรากฏว่าอันนี้เป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชาย

เอามาดู คำพูดนะคะหรือว่ากฎจากกระทรวงก่อนนะคะ
เรื่องข้อปฏิบัติและข้อห้ามปฏิบัติในการไว้ทรงผมของนักเรียน
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการดำเนินการของสถานศึกษา
มีความเหมาะสมกับปัจจุบันรวมทั้งเป็นการคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
กำหนดให้นักเรียนชายและหญิงไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้
ซึ่งกรณีของนักเรียนชายถ้าไว้ผมยาวด้านข้างและด้านหลัง
ต้องไม่เลยตีนผมก็คือน่าจะอยู่ในลักษณะของรองทรงนั่นแหละ
อาจจะไม่ได้ไว้ยาวมากเนี่ยนะคะ
ส่วนด้านหน้าและกลางศีรษะต้องเป็นไปตามความเหมาะสมและเรียบร้อย

คือผู้ชายคือไม่ต้องถ่ายแบบขาวโพนหรือใดห่อมข้างบนก็ได้

ประมาณนั้นก็คือกลายเป็นรองทรงอย่างนี้ได้
ใช่ค่ะเช่นเดียวกับนักเรียนหญิง
จะไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้เอาแล้วแต่เลยนะ
หรือสั้นก็ได้ถ้าไว้ยาวจะต้องเป็นไปตามความเหมาะสม
และต้องอันนี้ใช้คำว่าต้องนะคะ
ต้องรวบผมให้เรียบร้อย

คุณจะมาปล่อยทำอะไรนะที่ผู้หญิงชอบทำแบบ
ทำล่อนไม่ได้รวบผมรวบผมแบบนี้
ขณะเดียวกันได้กำหนดข้อห้ามปฏิบัติ
ที่ไม่เหมาะกับสภาพการเป็นนักเรียนคือห้ามดัดผม อะถูกละห้ามย้อมผมก็คือทำสีผมต่าง ๆ ห้ามไว้หนวดเครา ห้ามตัดแต่งทรงผมทำ อืม ไม่ได้ อืม
ญลักษณ์หรือว่าทำเป็นลวดลายต่างอันนี้มันเป็นเรื่องของแฟชั่น
ให้ไว้ได้แต่ต้องนี่แหละค่ะอยู่ภายใต้คำว่าเรียบร้อยไงคะ
แต่ในระเบียบนี้มีการแสดงความคิดเห็นมานะคะ
จากนายมานะตรีระยาพิวัฒน์รองอธิการบดี
ฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
บอกว่าเรื่องทรงผมเด็กนักเรียนดูดีดูทันสมัย
หลังจากมีการเรียกร้องเรื่องเหล่านี้ไม่รู้กี่สิบปี
แต่พอมีการระบุด้วยว่าให้หัวหน้าสถานศึกษา
เป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอนุญาตเท่ากับทุกอย่างเหมือนเดิม

ออก็มีการยืนยันจากนายประเสริฐบุญเรืองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการว่า
ระเบียบกระทรวงศึกษาที่การว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียน
ไม่ได้ซ่อนปมอะไรไว้ระเบียบดังกล่าวถือเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำ
โรงเรียนต้องปฏิบัติตามจะหย่อนกว่านั้นไม่ได้
แต่สามารถเคร่งครัดกว่านี้ได้เช่นจะไปกำหนดให้ผมด้านหน้าด้านข้าง
ด้านหลังยาวกี่เซนติเมตรเป็นเรื่องของโรงเรียน
แต่ละโรงเรียนให้ไปปฏิบัติกันเองให้ไปออกคำสั่งกันเอง
แต่กระทรวงศึกษาที่การออกคำสั่งฉบับนี้เพื่อเป็นเกณฑ์มาตรฐานเท่านั้นเอง
แต่ละโรงเรียนก็พิจารณากันแตกต่างกันไปเนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามสถานศึกษาก็ต้องรับฟัง
และได้รับความคิดเห็นจากชุมชนจากผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาก่อน
หากโรงเรียนใดไม่ปฏิบัติตามระเบียบเช่นไม่ยอมให้นักเรียนไว้ผมยาวถึงตีนผม
ตัวนักเรียนเองหลังจากนี้ไปนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณครูมาเจอแล้วเคยเกิดเจอลักษณะไถหัวนักเรียนอย่างนี้

หรือว่าบอกว่าต้องไปตัดสั้นนะให้เป็นทรงผมเกลียนอะไรอย่างนี้
ไม่ได้นะคะนักเรียนสามารถฟ้องร้องผู้อำนวยการสถานศึกษาได้
เพราะถือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการ
ละเมิดสิทธิ์เขาด้วยนะคะ